คือยิ่งถ้าคนไม่ชินเส้นทางยิ่งอันตรายค่ะ
เพราะว่าก็อยู่ในเลนส์ของตัวเองค่ะ

เนี่ยค่ะคลิปจากกล้องหน้ารถเนี่ยเห็น
ได้ชัดเลยนะคะเหตุการณ์นี้อยู่บนถนนเรียบทางรถไฟตลิ่งชันมุ่งหน้า
โรงพยาบาลสิริราชเป็นช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มวันที่ยี่สิบสาม
ธันวาคมปีที่แล้วชนเขาเต็มเลยคุณผู้ชม
คุณกรนะคะซึ่งเป็นคนขับรถยนต์คันนี้เนี่ย
ก็นำทางไปแล้วตรงนี้เป็นทางแยกขึ้นสะพาน
แล้วก็ทางกลับใต้สะพานมันมีแบรีเออร์ค่ะตั้งล้ำเลนถนนออกมา
รถคุณกรเนี่ยขับชนเข้าอย่างจังเลยค่ะ
เสียหายหนักซ่อมไปเดือนกว่ากว่านะคะคนขับเองก็บาดเจ็บตรงซี่โครงเล็กน้อย
ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สนบางขุนนล
แต่ตำรวจกลับตอบไม่ได้ว่า แบรีเออร์นี้ เป็นของหน่วยงานไหนมีความ เสียหาย ใช่
คือยังไม่มีคำตอบแล้วก็บอกด้วยว่าถ้าติดต่อหน่วยงานได้
เดี๋ยวจะเรียกคุณกรไปเสียค่าปรับ หนึ่งพัน บาทด้วย
รถยนต์เขาก็เสียหายตัวเขาเองก็เจ็บตัว
แล้วเขายังต้องเสียค่าปรับอีก

แล้วก็ขอเรียกร้องให้เปลี่ยนได้ไหมจากบารี
ที่เป็นปูนเนี่ยเป็นพลาสติกแทนค่ะ
เพราะว่ามันอันตรายอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะ

คือผมไม่ชินทางด้วยเพราะว่าผมผมไปตรงนั้นครั้งแรก

ผู้สื่อข่าวเราไปดูตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
สภาพในตอนกลางวันก็จะเป็นแบบนี้
มีการเอากลวยจราจรสีส้มมาตั้งไว้อันหนึ่ง
เป็นสัญลักษณ์ว่ามาถึงตรงนี้ต้องระวังนะ
ก็มีร่องรอยถูกชนจนชำรุดแตกหัก
ยังวางเบี้ยวอยู่เลย เนี่ยยังเบี้ยวอยู่เลยนะคะอ่า อืม ครับ
เนี่ยค่ะก็ไม่ทราบว่าเป็นของหน่วยงานไหนนะคะ
ก็ช่วยหน่อยละกันเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วนะคะ